สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาฟ้าครึ้มตลอดทั้งวันค่ะ
ส่วนช่วงกลางดึกที่ผ่านมาฝนตกหนักไล่มาตั้งแต่พื้นที่ภาคอีสาน
เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย
และจะมีกำลังแรงขึ้นช่วงกลางสัปดาห์นี้
ว่าฝนจะเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ
ส่วนวันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ตกอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นสูงสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามสิบของพื้นที่
หนักที่สุดคือช่วงสุดสัปดาห์
และวันนี้เองกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
พรุ่งนี้กรมอุทธกษาตกองทัพเรือคำนวณดวงอาทิตย์ขึ้น
ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงตีห้ายี่สิบหกนาทีค่ะ
ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว
วางแผนการเดินทางและพกอุปกรณ์กันฝนก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ